อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องบันทึกเอาไว้ในความทรงจำ

ก็เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ
โดยเฉพาะเรื่องของร่างรัฐธรรมนูล
ฉบับนายมีชัยฤชุพันธ์และคอสช.
ที่ผ่านประชามติได้อย่างน่าตื่นเต้น

จะกำหนดให้วันที่เจ็ด
สภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ ให้ที่
ประชุมร่วมกันของรัฐสภา

จะถามว่าคนที่จะมาเป็นนายกเนี่ย
ข้อยกเว้นขึ้นตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่รับเพราะผมเห็นว่าร่างนี้มันไม่ตอบโจทย์ประเทศ
มันไม่สามารถเป็นกติกาถาวรที่เอื้อให้ประเทศไทยเนี่ย

ได้ โหวตโนเธอเราร่างมาไม่ดี อย่างนี้ต้องตีเขา ตรงนี้นะคะก็ไปที่ ได้พึงตระหนักว่ารัฐ

กฎีกาของผม

ผมตอบในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่ง

นายกตรี และไม่ใช่เป็นการชี้นำเพราะหลายคนก็พูดกันไปเลอะเทอะกันไปหมด
ผมก็น่าจะต้องพูดได้ผมปรึกษาฝ่ายกฎหมายมาหมดแล้วล่ะนะ
นั่นส่วนตัวผมนะอย่าไปเขียนบิดเบือน
ผมก็จะไปร่วมลงประชามตินะเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ
ถ้าถามว่าผมเห็นชอบไหม ผมก็จะลงเห็นชอบ ทั้งสองอย่าง
เพราะมันอย่างใดอย่างหนึ่งมันไปไม่ได้หมดทุกอย่างกลับไปที่เดิมหมด
ก็คือว่ากฎหมายเรื่องการก็เป็นตามที่ท่านอาจารย์สมชัยท่านได้
การออกเสียงประชามติ ยุติลงแล้ว
แต่ภารกิจของท่านและผมยังไม่ยุติ
ขอให้เราทั้งหลาย ทิ้งความเห็นต่าง
ความรู้สึกชอบไม่ชอบหรือรับไม่รับ

หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง